เพราะว่าเธอก็เสียลูกมาหลายคนหลายเวลาเป็นปีเลยนะ
เรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรติดตามกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพล่าสุดเรื่องการจัดทำพิธีศพ
เพราะว่าลูกคนล่าสุดของเธอเสียชีวิตลงแล้ว

คนล่าสุดเนี่ยนะเธอบอกว่าเป็นลูกสาวชื่อน้องพรีมฮะ
เสียชีวิตและอยู่บนโลกใบนี้ได้เพียงแค่ยี่สิบเก้าวันเท่านั้นเอง

เธอคนนี้นะครับชื่อว่านางสาวสุดใจขวัญสำรานหรือคุณกิ๊ก
อายุสามสิบสี่ปีเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ต้องย้อนความไปเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอเพราะว่าเธอเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้องพูดถึงเนี่ยเยอะจริงๆต้องย้อนไปเมื่อสิบเอ็ดปี

เธอบอกว่าตอนแรกคุณกิ๊กเนี่ย
อยู่กินกับสามีคนแรกจนมีลูกชายคนแรกเนี่ยอายุสิบหกวัน

ในช่วงเวลาสิบโมงเช้า
คือก่อนที่ลูกคนแรกจะเสียชีวิตนะ
เธอเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังแบบนี้ว่า
เธอฝันฮะเธอฝันเห็นแม่เท่า
ใส่ชุดโบราณหาบเงินหาบทอง
แล้วมาบอกกับเธอว่าขอแลก
แลกเงินแลกทองกับลูกชายเธอ
และเมื่อฝันแบบนั้นไม่นานลูกชายเธอเสียชีวิต

แล้วยังไงต่อมีต่ออีกลูกชายคนที่สอง
เธอตั้งท้องลูกชายคนที่สองแล้วคลอดออกมา
บอกว่าลูกชายของเธอคนที่สองก็เสียชีวิต
แล้วเสียชีวิตในเวลาแบบเดียวกันคือสิบโมงเช้า
โดยไม่ทราบสาเหตุเราขึ้น กราฟิกเป็น แบบนี้ เวลาเดียวกันเหรอ

แล้วยังไงล่ะต่อมามีลูกอีกก็คือ
ลูกสาวต่อมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ายังมีเพิ่มเติมมาอีก
ลูกสาวคนที่ห้าเนี่ยคือด้วยความที่ว่าถ้าตามกราฟิกนะ
คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่ เสียชีวิตใช่ไหม ค่ะ

แล้วต่อมาเนี่ยมาคนที่ห้าเป็นลูกสาวฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ต้องมีการแก้เคล็ด
ก็คือยกลูกสาวให้กับคนอื่น
มันก็กลายเป็นลูกคนอื่นแล้วจะได้มีชีวิตรอดต่อมาได้
แล้วกลายเป็นว่าแก้เคล็ดแบบนั้นได้ผลฮะ
เพราะว่าตัวลูกสาวคนที่ห้านั้นน่ะรอดตอนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วนะครับ

คือเธอก็เลิกกับสามีคนแรกแล้วมาอยู่กับอีกคนก็คือ
นายคำพันธ์พรมสกุลอายุสามสิบสองปีนั่นคือสามีคนปัจจุบัน
แล้วก็ตั้งท้องอีกเป็นลูกชายนั่นแหละฮะ
ปัญหาอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเธอฝันเห็นแม่เท่าอีกแล้ว
เธอนะฮะไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลาเลย
เพราะเธอมีประสบการณ์จากสี่คนแรกที่เสียชีวิตไปใช่ไหมล่ะ
หมอปลาก็มาทำพิธีให้จนลูกชายคนนี้คนที่คลอดออกมาต่อเนี่ย
ก็คือคนที่หก รอดนะรอดนะแล้วตอนนี้มีอายุอยู่สามขวบแล้วนะครับ
และร่างกายก็แข็งแรงดี แต่กลายเป็นว่าเรื่องเศร้ามันมาอีกแล้ว ค่ะ ยังไง
คนที่ห้าคนที่หกรอดใช่ไหมต่อมาคนที่เจ็ดเป็นลูกสาวคนล่าสุด
ที่ชื่อน้องพรีมเนี่ยลืมตาดูโลกได้เพียงแค่ยี่สิบเก้าวัน
เสียชีวิตฮะในช่วงเวลาตีสามของวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง
คือก่อนที่จะเสียชีวิตสามวันคนล่าสุดคนที่เจ็ดนะน้องครีมนะ
ตัวคุณแม่เขาฝันอีกแล้วแบบเดิมเลย

มาเข้าฝันบอกขอแลกเงินแลกทองด้วยชีวิตของลูก
แล้วเธอก็โทรไปปรึกษาหมอปลาแล้วแต่พอดีว่าวันที่โทรไปหาหมอปลาเนี่ย
หมอปลาแกไม่ว่างติดภารกิจช่วยเหลือคนอื่นอยู่

น้องพรีมลูกสาวคนล่าสุดก็คือคนที่เจ็ดของเธอ
เสียชีวิตมีชีวิตอยู่บนโลกได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะ
อะหมอปลาเอง ก็รู้รู้เรื่องราวนี้นะแล้วเราเองก็พูดคุยกับหมอปลาด้วย

แล้วหมอปลาก็เล่าให้เราฟังว่ารู้สึกเสียใจมากแล้วรู้สึกแบบรู้สึกผิดอะ

หมอปลาก็บอกว่าเสียใจจริงที่ช่วยไม่ทัน
เพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าเคยไปทำพิธีให้แล้ว

แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อดีหมอปลาบอกอันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงซะ
มีเวลาจะลงไปหาไปหาคุณกิ๊กเนี่ยที่เป็นคุณแม่เนี่ยนะ
แล้วจะไปพูดคุยเดี๋ยวจะไปดูพื้นที่บริเวณบ้านด้วย
และถ้าเป็นไปได้จะพยายามทำพิธีเพื่อถ้ามีเรื่องของคุณสัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
จะทำพิธีเพื่อให้มีชีวิตที่โอเคแล้วก็ลูกเนี่ยที่เหลืออยู่สองคนเนี่ย
ใช้คำว่าที่เหลืออยู่มันเศร้านะฟังแบบนี้นะ มีชีวิตที่แข็งแรงและอยู่บนโลกนี้ได้ยาวนานกว่านี้นั่นเองนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูอยู่นะเป็นกำลังใจให้จริงนะครับกับครอบครัวนี้ฮะ
ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องปริศนาเนอะที่ว่าเสียชีวิตกันในวันเวลาใกล้เคียงกันนะ